สวัสดีครับวันนี้นะครับข่าวกีฬาแน่นอนเราตามต่อเรื่องของทีมชาติไทยแล้วก็
มีทีมไหนหลุดเข้ามาบ้างโดยเฉพาะทีมแข็งก็ยังคงเอาตัวรอดไปได้
ทีมไทยเนี่ยนะครับล่าสุดการเดินทางกลับมาประเทศไทย
ข่าวเมื่อวานเนี่ยตอนแรกเราไม่เข้าใจนะครับเราคิดว่ากลับมาเนี่ยถอน
ตัวแล้วแต่ว่าสารวัตรให้สัมภาษณ์นะครับว่าคือกลับมาที่ประเทศ
ไทยเนี่ยก็คือมา เช็คที่โรงพยาบาลต้นสังกัดแล้วก็มาเช็คที่สโมสรด้วยจะได้ทราบกันละเอียดเรื่องของอาการ เจ็บหลังนะครับ
ที่มันติดค้างมาหรือว่าเพิ่งจะเจ็บตอนซ้อมนี่แหละนะครับมันร้ายแรงขนาดไหนเพราะว่าเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นเนี่ยอาจจะมีผลต่อกระดูกสันหลังที่มันมีอาการร้าวอยู่แล้วด้วยนะครับ
แล้วดูสิครับจังหวะช่วงทดเจ็บครับ โอ้โหนาทีที่สามของช่วงทดเจ็บจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
ทอมโรกิชครับได้ยิง แต่งแล้วเข้าไม่ทันครับ ยิงลูกนี้ชนะบุญบิด สามสอง ครับ
ออสเตรเลียเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนเข้ารอบสิบหกทีม ส่วนซีเรียนั้นมีหนึ่งคะแนนจากสามนัดครับ
อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันจอแดนครับ เป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับชนะ สอง เกมแรกชนะออสเตรเลียด้วยครับ
เกมนี้เสมอกับปาเลสไตน์ไปศูนย์ศูนย์ ทำให้มีเจ็ดคะแนนจากสามนัดครับ
เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มโดยที่ไม่เสียประตูส่วนออสเตรเลียนั้นเป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับ
แล้วก็ปาเลสไตน์มีสองแต้มยังคงต้องลุ้นกลุ่มอื่นเพื่อเข้ารอบในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุด
หนึ่งในสี่ทีมจากทั้งหมดหกกลุ่มนะครับ